มาเถิดนะกะไรแม่มา
โอมาเถิดนะกะไรแม่มา

ตกลงหมามันกัดโดนปะเนี่ย
วิ่งหนีอย่างเดียวนะพ่อนะตอนแรกแจ๊กกะลีนก็นึกว่าโอ๊ยหูฝาดหรือว่าพ่อเอกแกล้งอำกันเล่น
แต่พอถามแย้มจริงๆพ่อพ่อพ่อชวนไปจริงๆเหรอบอกว่าเอาจริงๆเดือนหน้าเนี่ยมี plan พาลูกสาวจ๊ะนงผณีลงใต้ไปมูเต
ลูเสริมดวงพร้อมถ่ายทำหนังผีเรื่องใหม่กุ๊กกุ๊กกูเลยจ้ะ
พ่อเอกเนี่ยตั้งใจจะไปบันทึกเสียงในป่าช้าจริงคุณผู้ชมบอกเลยนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วนึกภาพตาม
ฟังแล้วมันขนลุก คุณผู้ชมนึกภาพ บรรยากาศดึกๆแสนวังเวง ฝนตกโปรย นี่เชอรี่ทำเสียงน่ากลัว
พลอยทำให้ใจสั่นหวั่นหวิวไปอากาศเย็นอย่าเยือก เสียงลมพัดใบไม้ฟิวฟิวฟิวคอ
ไปกับเสียงปี่ที่เป่าลอยมา
เฮ้ยแทนที่มันจะน่ากลัวนะเพื่อน
เป่าปีลอยมากับตะกอนเผาศพอีกคุณผู้ชม
มันสุดยอดจริงฟังแล้วเนี่ยมันอกสั่นขวัญแขวน
ว่าแต่พ่อเอกเนี่ยออกปากชวนขนาดนี้พี่แจ๊กกะลีนกล้าไปหรือเปล่า?
คือภาพยนตร์เรื่องเนี่ยเรื่องเหม๋ยเนี่ย
เราจะไปบันทึกเสียงปี่

เบียนมันมันดีเป่าที่เชิงตะกอน
จริงลูกหนูไปไหม
เดี๋ยวพ่อว่าจะทำสายสินล้อมนักดนตรีที่เล่นกัน

มันสยองอะเจอพ่อเหรอเจอผีทำไมล่ะ

พ่อพูดว่าอะไรนะ ไป

ก็ชวนกันไปที่นี้ดีเนาะ

ยังไงเอกชัยศรีวิชัยก็ไม่เลิกทำหนังนะ

มันเป็นยังไงดีที่สำคัญปีหน้าพ่อเอกเนี่ย

ประเดิมกับหนังเรื่องบนบาปสาบแช่ง
ฉายต้นปีหน้าจ้ะ วันที่ ยี่สิบ

แล้วก็เปิดกล้องเดือนพฤศจิกาชื่อเรื่องพระลาก

บอกเลยนะคะถึงว่ารายได้อาจจะน้อย
แต่ว่ากำลังใจที่แกจะทำไม่เคยหมดเลย

เคยไปสัมภาษณ์เรื่องจุกพ่อเอกชัย

ยังไงก็แล้วแต่เขายังคงยืนยัน

เรื่องสีดาอันนี้ก็ได้รับรางวัลด้วยนะ